มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกชายของเจ้าของสวนปามนะฮะถูกฆ่านะครับใช้มีดไล่ฟันแล้วก็เชื่อดคอจนเสียชีวิต
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนงานในสวนนะเขามาฝากให้อยู่ด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสวนปามในพื้นที่ตำบลเสาเผา อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังจากได้รับเกิดเหตุสพศรีชนก็ไปตรวจสอบนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายศิรวัตรขนอม ชื่อเล่นชื่อบอลอายุสิบเก้าปีนะฮะ
เสียชีวิตในสภาพนอนหงายหน้าจมกองเลือด แล้วก็ อยู่ในสวนปามซึ่งอยู่ติดกับคูส่งน้ำ
ชนะสูตรศพเนี่ยพบบาดแผลที่คอที่ถูกเชื่อดด้วยของมีคมเป็นแผลลึกจนหลอดลมขาด
ส่วนที่แก้มด้านซ้ายถูกฟันลึกหนึ่งแผลนะครับที่ไทยทอยด้านหลังก็มีแผลใหญ่สามแผล
ที่หัวไหล่อีกสามแผลหัวไหล่ด้านซ้ายห่างจากที่เกิดเหตุสักสองร้อยเมตร
ภายในบ้านชั้นเดียวมีร่องรอยการต่อสู้มีกองเลือดหลายจุดมีร่องรอยหยดเลือดตลอดเส้นทางจากบ้าน
จนมาถึงจุดที่นายสุรวัตรนอนเสียชีวิตอยู่
พ่อของผู้ตายบอกว่าคนร้ายที่ลงมือฆ่าลูกชายนะก็คือคนที่มาอาศัยอยู่ที่บ้าน
ชื่อว่านายเดชาธรแก้วมิ่งเมืองอายุสามสิบเก้าปีนะ
เขามีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส
ก่อนหน้านี้มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งของพ่อผู้ตายมาฝากฝังให้นายเดชาธรเนี่ยมาพักอาศัยอยู่ที่สวนแห่งนี้
มาช่วยทำงานก็มาอยู่ได้สองเดือนแล้วตอนมาใหม่ก็ช่วยทำงานก่อสร้างช่วยทำสวนปามด้วยความขยันขันแข็ง
แต่ระยะหลังนายเดชาธรผู้ต้องหามีอาการเหมือนกับเสื่องซึม
แล้วก็ชอบบ่นให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องที่ก่อเหตุเอาไว้ที่บ้านที่อำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส
กลัวว่าจะถูกคู่อริตามมาทำร้ายแล้วเนี่ยแหละก็ถึงหนีมาขออาศัยอยู่ด้วยจะขออยู่ด้วยสักพักหนึ่ง
วันเกิดเหตุช่วงเช้านะครับพ่อของผู้ตายกับแม่ออกจากบ้านไปทำงานก่อสร้าง
แล้วก็ปล่อยให้ลูกชายกับนายเดชาธรผู้ต้องหาอยู่ที่บ้านกันสองคนแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
กลับมาก็คือลูกชายถูกฆ่าถูกฟันถูกเชื่อดคอจนเสียชีวิตแล้ว
สันนิษฐานว่าทั้งคู่น่าจะมีปากเสียงทะเลาะกันในบ้านนะครับเพราะว่านายเดชาธรเนี่ยพอเกิดเหตุแล้ว
ทะเลาะกันแล้วก็ใช้มีดพระไล่ฟันผู้ตายตั้งแต่ในบ้าน แล้วเขาวิ่งหนีออกนอกบ้านมาล้มลงอีก
นายเดชาธรก็ไล่ตามฟันซ้ำเข้าอีกเข้าที่ใบหน้า แล้วก็เชื่อดคอจนเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่เลยนะครับ
ส่วนนายเดชาธรวิ่งหลบหนีไปในป่าสวนปามนะฮะแล้วก็เอามีดพระที่ก่อเหตุติดตัวไปด้วย
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะยังตามตัวไม่ได้นะครับแต่เชื่อว่าคงอีกไม่นานเพราะว่าคงอยู่ในป่าสวนปาล์มแถวนี้นี่แหละ